เรื่องความเฟียสกันหน่อยดีกว่าของคุณแม่ว่าที่คุณแม่ลูกสามคุณชมพู่อารยานั่นเองค่ะ
ตอนนี้แหม่ใกล้คลอดเต็มทีแล้วนะคะใครก็รู้ว่าตอนนี้คุณแม่เนี่ยอุ้มเบบีลูกสาวอยู่
ลุ้นกันแล้วกันนะคะว่าท้องเนี่ยตกลงลูกสาวที่ว่าจะชื่ออะไรนะคะ
เรื่องนั้นก็ไว้ก่อนมาส่องแฟชั่นแม่ก่อน
งานนี้ติดตามอินสตราแกรมคุณดูไหนคนท้อง แม่ชมนี้นะคะโอ้โหแซ่บซีดปรี๊ดปรัดทุกวัน
ใกล้แล้วที่เบบีจะลืมตาดูโลกถ้านับดูแล้วก็น่าจะเดือนนี้แล้วนะคุณ
ที่จะถึงกำหนดคลอดลูกสาวของคุณชมพู่
แต่คุณขาความเป็นแบบเจ้าแม่แฟชั่นนิสต้านัมเบอร์วันวงการบันเทิงอะเนาะ
ใกล้คลอดแค่ไหนไม่มีหรอกค่ะชุดคุมท้องคุมท้องอะไรอย่างนี้เออ
เสื้อผ้าสุดเก๋ทุกวันหน้าผมก็เก๋ทุกวัน
พร็อปเล็กพร็อปใหญ่เรียกว่าประโคมหัวจะหลดเท้าไม่หวาดหวั่นกันเลยค่ะ
ใส่คุณค่ะลูกสาวคนนี้ถูกจริตแน่นอนตามรอยแม่มาเห็นเลย
เพราะว่าแม่จัดแฟชั่นปังตั้งแต่ก่อนคลอดขนาดนี้
สดใสอารมณ์ดีดีเดี๋ยวไปดูคลิปแม่ชมกันหน่อยค่ะ
อารมณ์ดีเป็นไงเออนะคะนี่แหละค่ะ ตอนฉันท้องดิฉันไม่เห็นร้องเพลงแบบนี้เลยหงุดหงิดทั้งวัน
อันนี้คือแม่ชมอารมณ์ดีฟิลกู๊ดสุดเลยคุณผู้ชมค่ะนะคะ
แต่ว่าตอนนี้จนแล้วจนรอดเราก็ยังไม่รู้ชื่อนะ

มีหลายคนไปถามยุเหมือนกัน
ยุนี่ทำงานดีมากเลยนะ

มีป้าเจี๊ยบนี่ไปตามประกบเลยนะ

แม่ชมก็รอลุ้นกันต่อไปแล้วกันนะส่วนคนนี้